ดูเรื่องราวดีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมในการรักษาอาการป่วยกันบ้าง
พิธีกรรมหลายพิธีใช้ดนตรีเป็นองค์ประกอบนะคะ
การที่มีการเล่นดนตรีหรือเสียงดนตรีเนี่ยนะคะ
จะทำให้ความรู้สึกดีขึ้น
แล้วก็ยังเป็นความเชื่อในการช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยได้
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูพิธีกรรมที่ใช้เสียงดนตรีในการรักษาอาการเจ็บป่วยจะมีพิธีอะไรบ้าง

คุณผู้ชมครับเมื่อเรามีอาการเจ็บป่วย
ก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลถูกไหมครับ
แต่ชาวบ้านในบางพื้นที่เขาไปหาหมออย่างเดียวไม่พอ
ต้องใช้พิธีกรรมร่วมรักษาด้วย
ซึ่งเป็นพิธีที่ใช้เสียงดนตรีในการรักษาจะมีพิธีอะไรบ้างนั้น

พิธีแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูคือพิธีโจลมะมวด
ที่ใช้เพลงกันตรึมโบราณในการรักษาอาการเจ็บป่วยของคุณยายท่านนี้
คุณผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่นี้คือลูกหลานของคุณยายเขารวมตัวกัน
เพื่อร้องรำทำเพลงกันตรึมโบราณเพื่อใช้รักษาอาการเจ็บป่วยของคุณยาย
พิธีนี้ถือเป็นความเชื่อของชาวอีสานใต้หรือชาวไทยเชื้อสายเขมร
ซึ่งเรียกพิธีนี้ว่าโจรมะมวด
โดยในพิธีจะมีการใช้ศาสตร์ดนตรีกันตรึมด้วยวงปีพาดบรรเลงเพลงประกอบ
เพื่ออัญเชิญจิตวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาประทับที่ร่างทรง
ปัจจุบันนิยมเรียกพิธีกรรมนี้ว่าการรักษาด้วยเสียงดนตรี
ส่วนลักษณะของเพลงกันตรึมจะคล้ายกับเพลงฉ่อยหรือเพลงเรือหรือลำตัด
เพียงแต่แตกต่างที่เนื้อร้องจะเป็นภาษาเขมร
ในแต่ละครั้งผู้ร่วมพิธีจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมาฟ้อนลำเป็นเวลายาวนาน
ถึงกับข้ามวันข้ามคืนก็ว่าได้
ชาวบ้านยังเชื่อกันอีกว่าผู้ที่มาร่วมรำในพิธีจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีจิตใจที่เข้มแข็งและมีอายุยืนยาว
พิธีที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่ใช้เสียงดนตรีในการรักษาอาการเจ็บป่วย
นั่นก็คือพิธีอ้อยอดธรรม
เป็นพิธีที่เห็นแล้วดูสนุกมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ทั้งเสียงแคนทั้งเสียงการให้จังหวะ
พิธีนี้มีชื่อว่าอ้อยอดธรรม
จัดขึ้นที่หมู่บ้านม่วงตำบลเสียวอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นพิธีกรรมโบราณเฉพาะของชาวบ้านในพื้นที่ที่มีการสืบทอดต่อกันมา
ใช้เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยโดยใช้เสียงดนตรี
ซึ่งพิธีนี้จะทำบนบ้านเรือนเท่านั้นและไม่นิยมทำในช่วงเข้าพรรษา
เพราะถือว่าเป็นช่วงพักในการจำศีลภาวนา
ส่วนการทำพิธีชาวบ้านจะร่วมกันฟ้อนรำโดยมีครูบาใหญ่และหมอแคนหรือหมอม้ามาร่วมประกอบพิธี
หลังจากทำพิธีแล้วเชื่อว่าผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นตามลำดับ
บวกกับการทานยาของแพทย์ในปัจจุบันร่วมไปด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเสียงดนตรีสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้
คุณผู้ชมดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
โอ้เป็นดนตรีบำบัดแบบพิธีกรรมโบราณ
ดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
จะเต้นตามอยู่แล้วนะถ้ายังไม่หยุดอะ
โอเคงั้นหยุดก็ได้ไปตลาดกัน